ตกลงแล้วเขาจะครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
จริงต้องพูดคุณภาคภูมิไงว่าครบแปดปีแล้ว
ประเด็นคือครบแปดปีแล้วจะพ้นตำแหน่งไหม
ครบนะครบอยู่แล้วจะไม่ครบได้ยังไง
เป็นครบแปดปีแล้วเพียงแต่ว่าจะพ้นตำแหน่งไหม
เพราะตามรัฐมนูลเนี่ยเมื่อครบแปดปีต้องพ้นตำแหน่ง

เขาจะบอกว่ามันเข้ามันต้องยกเว้นไม่นับ

เจ็ดข้อคือคำชี้แจงของเขา

เพราะว่าเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับหก
ก็เท่ากับว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองห้าห้า

แล้วเข้ามาตามรัฐมนุนห้าเจ็ดอันนั้นก็จบไปแล้ว

เมษายนหกสิบไอ้ก่อนนี้ถือว่าขาดตอน

การไปใช้คำว่าขาดตอนมันดูชอบกลอะ

ต้องต้องบอกคุณภาคภูมิท่านผู้ชมนะครับ

แต่ว่าสงสัยว่าเรื่องนี้

แต่พอดีท่านไม่ได้เขียนไว้เหมือนต้องตีความ
แล้วเราเห็นความเห็นเราเนี่ยคือควรจะตีความยังไง

ถ้าพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับ

อยากจะฟังว่าเขามีความเห็นยังไงทีมกฎหมาย

ใช่แล้วก็รอฟังนะฮะด้วยใจระทึก

คือเหตุผลเลยเหรอเหตุผลในทางให้
ผลเพื่อจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นตำแหน่งนี่มันควรจะดีกว่านี้
อันนี้คือคือดูแล้วไม่ดีอะ

ถามว่า มันจะขาดตอนเนี่ยครับเป็นนายกอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะการก็บอกว่าให้นายกที่เป็นมาก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้เป็นนายกต่อ
ใช่ไหมสองหกสี่แล้วมันจะขาดตอนตรงไหน

ก็ไปแก้ในประเด็นเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สิน
เพราะทางปรบปปชเนี่ยนะครับถ้าเป็นต่อเนื่อง

แล้วท่านบอกแล้วเหตุผลชี้แจงไงรู้ไหมครับ
บอกว่าพรบประกอบเนี่ยมันต่ำกว่ารัฐมนูล

อำนาจเมื่อกี้อาจารย์สมชัยเพิ่งบอก ไปไม่ต้องการให้

เรื่องสิทธิฮะ
ความจริงเรื่องหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ย
เจตนารมณ์ชัดเจน ว่าเป็นเรื่องการควบคุมอำนาจ
นั้นการตีความจึงต้องควบคุมอำนาจ

นี่เป็นเรื่องสิทธิของพลเอกประยุทธ์

อาจารย์ว่าตกไหมเนี่ยแปดข้อเนี่ย
ให้ไม่ผ่านอะคือคือคือเราคาดหวัง และผมคิดว่า ผมก็คาดหวังอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยครับ ว่าท่านจะ คือผมนึกมาเข้าใจไง ว่าตอนหลังเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ได้เห็นด้วยทุกข้อ แต่ท่านอ่าน
มาแล้วนะท่านบอกว่าใช้ได้ผ่านตาท่านมาแล้วผม
ก็ผิดหวังว่าเหตุผลในการชี้แจงเนี่ยคือคือในแง่หนึ่งนะ
มือนกับว่าสารรัฐมนูลท่านใดที่เห็นว่า พลเอกประยุทธ์ไม่พ้นเนี่ย
ก็สามารถหยิบเอาเหตุผลเหล่านี้ไปใช้ได้แต่ผลตรงข้ามนะครับ
เมื่อเหตุผลมันอ่อนแล้วเอาไปใช้เนี่ยก็จะกลายเป็น กลายเป็นช่วยขึ้นมาเลยนะ
เท่าที่ฟังทั้งสองท่านเนี่ยมองว่าข้อชี้แจงต่างที่พลเอกประยุทธ์
ทีมกฎหมายได้ส่งไปเนี่ย ดูแล้วเบา ดูแล้วเบา มันเบา ครับ
แต่ทีนี้ถ้าผลจะออกมาในทางใดทางหนึ่ง
จะได้เป็นต่อ จะกี่ปีก็ไม่รู้ล่ะหรือจบแล้วไม่ได้เป็นต่อเนี่ย
มันจะมีผลกับการเมืองไทยยังไงบ้าง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง